เพราะว่าเป็นภาพของสะพานลอย
สะพานลอยปกติให้คนเดินข้ามแต่สะพานลอยแห่งนี้ค่ะ
หลายคนเขาก็วิภาควิจารณ์กันเลยว่าโอ้โหแล้วแบบนี้เดินเดินไปไฟจะดูดหรือเปล่า
ภาพนี้ก็เผยแพร่โดยผู้ใช้งานเฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
เป็นสะพานลอยที่มีเสาไฟฟ้าขั้นอยู่ตรงกลางบันไดทางขึ้นเลยค่ะ
แล้วก็นอกจากจะมีเสาแล้วสายไฟก็มาด้วยนะคะห้อยระยงระยาง
สะพานนี้ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านธนานันที่ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เจ้าของภาพที่โพสต์เนี่ยเขาก็เขียนข้อความแสดงความคิดเห็นเอาไว้ด้วยว่า
คนสร้างเอาส่วนไหนของร่างกายคิดไฟจะดูดคนข้ามไหม
ไม่นานค่ะลงภาพนี้ไปปุ๊บก็มีผู้คนเข้ามาวิภาควิจารณ์
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิผู้ดำเนินงานก่อสร้างแล้วก็กังวลถึงความปลอดภัยของคนเดินเท้าขณะใช้งานนะคะ
บางรายเนี่ยตั้งข้อสงสัยขึ้นไปถึงงบประมาณในการก่อสร้างเลย
เพราะว่ามีรายงานบอกว่าสะพานลอยแห่งนี้เนี่ยใช้งบก่อสร้างสูงถึงสี่ล้านกว่าบาทค่ะ
เรื่องนี้นายมณัฐสิงห์สง่าผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรีก็ออกมาชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงภาพที่โลกออนไลน์แชร์กันอยู่บอกว่าก่อนที่จะสร้างสะพานลอยนี้เนี่ย
ได้มีการประสานงานกับการไฟฟ้านครหลวงเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อย
โดยบอกให้มาลื้อถอนเสาไฟฟ้าค่ะแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการใด
จนกระทั่งล่าสุดมีกำหนดการมาแล้วว่าจะมีการลื้อถอนเสาไฟฟ้าในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนี้
หลายคนก็ถามว่าแล้วทำไมถึงสร้างสะพานก่อนที่จะลื้อถอน
มณัฐให้คำตอบบอกว่าสาเหตุที่ต้องสร้างสะพานลอยก่อนที่จะลื้อถอนเสาไฟฟ้าเนี่ย
เพราะใกล้จะหมดสัญญาแล้วก็เลยต้องเร่งสร้างไปก่อนค่ะ
ส่วนกรณีเรื่องงบประมาณการก่อสร้างที่สูงเกินไปนั้นนายมณัฐก็บอกด้วยว่า
เพราะว่าสะพานลอยแห่งนี้เนี่ยเป็นสะพานลอยที่มีความยาว ห้าสิบสี่ เมตร หรือว่า สิบ ช่องจราจร
ก็ถือว่าเป็นสะพานลอยที่กว้างมากก็เลยมีค่าใช้จ่ายที่สูงค่ะ